สภาพถนนและชุมชนที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อันเกิดจากพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และทำให้เกิดเรื่องเล่าถึงการทรงงานของพระองค์มากมายนะคะ
หลายคนค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เช่นเดียวกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับถนนดิสโก้ในจังหวัดกาลสิน

ถนนสายหนึ่งที่จังหวัดกาลสิน

พื้นผิวขลุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อว่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว
เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาจากผู้ที่ได้โดยเสด็จไปถวายงาน
เพราะเป็นถนนสายที่ได้เสด็จพระราชดำเนิน
ทรงหาแหล่งน้ำให้แก่ชาวบ้านกุฎตอแก่น
ซึ่งทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของประสบกรณิกร
ที่ยังขาดแคลนแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค
ก็ยังจำภาพได้นะครับ
ยกรั้ว พังรั้วหลุดหนามไป
ยังรับสั่งอยู่กลับมาซ่อมให้เขาซะ
เพราะมีมีรั้วขวางลวดหนามอยู่
ท่านบอกไม่ต้องไปสร้างเขื่อนที่ไหน
ที่มาของโครงการพัฒนา ลำน้ำลำพะยาง
ในอดีตอำเภอเขาวงจังหวัดกาลสิน

การทำนาของชาวบ้านจึงแตกต่างจากการทำนาทั่วไป
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสัตว์ดุ้ง
จะใช้วิธีเจาะดินด้วยไม้ให้เป็นหลุมเล็ก
นำกล้าต้นข้าวที่เพาะไว้ฝังลงในหลุมแล้วกลบดิน
รอน้ำค้างช่วยให้ต้นข้าวฟื้นตัว
แต่ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นเหมือนเช่นในอดีต

ทำให้ข้าวเหนียวที่ปลูกในพื้นที่อำเภอเขาวง
มีชื่อเสียงและขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทย
จากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริง
เมื่อก่อนตรงนี้นะครับเคยเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับ
ต้องรอฤดูน้ำฝนในแต่ละปี
บางครั้งชาวบัวไทยนี่ต้องใช้น้ำค้างในการทำนา
เพราะไม่มีฝนแห้งแรงมาก
หลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมา

แล้วมาสร้างอุโมงพาน้ำลำเพื่อยังภูมิพัฒน์
ทำให้ชีวิตของชาวภูไทยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
จากเดิมนะครับที่เป็นพื้นที่แห้งแล้ง
ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่ทำนาได้ทุกปีนะครับไม่มีแห้งแล้งนะครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ถนนดิสโกอาจจะพระราชทานชื่อถนนขึ้นมาจากพระราชอารมณ์ขัน
แต่แท้จริงแล้วเป็นเส้นทางที่นำความห่วงใย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสู่ประสบกรณิกร

ให้ได้มีแหล่งน้ำเพื่อการดำรงชีพที่สมบูรณ์เพียบพร้อม
โดยมิทรงย่อท้อทรงมานะบากบั่นทุ่มเทพระวรกาย
แม้เป็นถนนที่แสนธุรกันดาล
ก็ไม่อาจจะยับยั้งพระราชหารุทัยที่หมายมั่น
ราศดรได้อยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน
บรรยาศาสตรีประตูนุศาสตรี